คุณผู้ชมมาดูหัวอกของผู้เป็นแม่

แต่ว่าคราวนี้แม่บอกทนไม่ไหวแล้ว
ลูกชายคนนี้มันไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว
ไม่ทำการทำงานนะครับเสพยาเสพติด
แถมยังขโมยของในบ้านเอาไปขาย
ล่าสุดเนี่ยมันขุดมันสัมปะหลังในไร่เนี่ย
เอาไปขายแม่ก็เลยไม่ไหว
ไปแจ้งความกับตำรวจขึ้นโรงพักทั้งน้ำตา

คุณผู้ชมฮะลูกชายกราบขอโทษแม่
กลางไร่มันสัมปะหลังเลยนะครับ
เป็นนาทีที่นายมงคลเหงขุนทศอายุสี่สิบปี
นี่ครับ ร้องห่มร้องไห้สำนึกผิด

ก็คือคุณแม่ประจวบเหงขุนทศอายุท่านก็แปดสิบสองปีแล้ว
ท่านก็ลำบากในชีวิตมามากแล้วนะ
แก่ก็แก่แล้วยังต้องมาช้ำใจกับลูกชายแบบนี้อีกนะฮะ
หลังจากลูกชายคนนี้ถูกตามรวบตัวได้ค่ะ
บ้านพักที่บ้านประดูกซับกาดที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
ลูกชายก็อยู่กับแม่แหละนะครับ

ตัวลูกชายเองคือนายมงคลยอมรับสาภาพ
ว่าแอบขุดมันสัมปะหลังของแม่จริง
และได้นำมันที่ขุดได้ไปขายให้กับลานรับซื้อมันไปเรียบร้อยแล้ว
คือแม่เขาทนมานานนะ
ขโมยทรัพย์สินก็ขโมย
ขอเงินพอแม่ไม่ให้แม่ด่าว่าไม่ทำการทำงานไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว

ข้าวนะก็ยังขโมยข้าวเปลือกไปขายทั้งที่ข้าวไม่ได้เอาไว้ขายหรอก
ข้าวมูลค่าก็แค่พันบาทแต่ข้าวนี้มันเอาไว้กินประทังชีวิตในครอบครัว
แม่บอกว่ามันเอาไปทุกอย่างเลยแล้วรู้ว่าลูกคนนี้มันกำลังจะไปขุดมันสำปะหลังในไร่
จะขโมยไปขายแม่กับตัวลูกชายอีกคนหนึ่งก็เลยพากันไปโรงพักไปแจ้งความ
กะให้ตำรวจมาจับกลางไร่มันสัมปะหลังเลยนะ
แต่ปรากฏว่าลูกชายตัวดีขุดมันเสร็จแล้วเอาไปขายเรียบร้อยแล้ว
แล้วกลับมานอนสบายอยู่ในบ้านพักตำรวจก็เลยตามมาจับได้ที่บ้านพักนี่แหละนะครับ
ฟังเสียงของคุณแม่หน่อยไหม คุณแม่เนี่ย หัวอกเป็นยังไงฟังหน่อยฮะ
แล้วมันทำงานไหม แล้วมันเคยขโมยบ่อยไหม ไม่ทำ
ก็มันทำได้คนเดียวบังคับให้ผัวหากินที่ ไม่ถูกทำ
เป็นอยู่กับพ่อกับแม่ไม่เคยเป็น มาเป็นตอนได้เมียแล้วลูกเรียนค่ะ
ทุกปีสองปีนี่แหละ ขโมยทุกที
จ้ะสองสองทีนี่แหละ นี่นะงัดมัดเลย แล้ว
แล้วเงินในบ้านล่ะมันเคยรักเคยขโมยไหม
มันหาในบ้านใหญ่ใช่ไหมไปไว้ก็ยุ่งเข้าหกหมื่นมันก็เอาไปหมด มัน
ขโมยเอา เอาขโมยเอาทั้งเงินทั้งข้าวไปเลย สี่หมื่นจ้ะ จ้ะ
เปลือกที่เก็บไว้กินในครอบครัวก็เอาไปนะครับ
ขโมยเงินไปหกหมื่นบาทญาติพี่น้องก็กดดันให้เอาเงินมาคืน
ก็เอามาคืน สี่หมื่น บาท อีก สองหมื่น บาทบอกไปใช้จ่ายหมดแล้วนะฮะ
ประจวบบอกอีกว่ารู้สึกเสียใจมากที่ลูกเป็นหัวขโมยแบบนี้
ขโมยของในบ้านขโมยข้าวและมันสัมปะหลังในไร่ไป
ซึ่งจริงแล้วถ้าจะมาขอดีเนี่ยแม่ก็ให้แต่มันก็ต้องมีเหตุมีผล
ไม่ใช่ขอเอาไปขายแล้วเอาเงินมาซื้อยามาเสพนะครับ
ตอนนี้แม่เหลืออดแล้วบอกว่าอยากให้เจ้าหน้าที่เอาตัวไปลงโทษตามกฎหมายบ้านเมือง
แม้ว่าลูกจะมากราบเท้าไหว้วอนให้แม่ช่วยหน่อย
อย่าให้ถูกจับเลยแต่แม่บอกว่าเอาไปจับติดคุกให้เข็ดก่อน
ดัดนิสัยซะก่อนแล้วค่อยปล่อยออกมาแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
หวังว่าจะเป็นคนดีเมื่อกลับออกมาแล้วนะฮะ
สงสารแม่นะเลี้ยงกว่าจะโตมาเนรคุณแบบนี้นะคะบางทีเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบของแม่ลูกเนอะ